จากสถานการณ์การสู้รบระหว่างกลุ่มฮามาสแล้วก็อิสราเอลที่นายกรัฐมนตรีของอิสราเอลประกาศว่ามันคือสงครามนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้มีรายงานคนไทยที่ไปเป็นรายงานอยู่ที่นั่นเนี่ยเสียชีวิตสองรายแล้ว
หนึ่งในนั้นคือคุณเคนนะคะนายสมควรพันธ์สะอาดวัยสามสิบเก้าปีชาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะและเขาไปเป็นลูกเขยอยู่ที่นครพนมนะคะเบื้องต้นทราบยืนยันชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ทีมข่าวไปที่ บ้านของภรรยาที่นครพนมค่ะ
วาวัยสามสิบเอ็ดปีภรรยาของคุณเคนน่ะนะคะเธอบอกว่าสามีเนี่ยเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลปลายปีหกห้า
ไปทำงานด้านเกษตรกรรมค่ะเธอบอกว่ารู้ไหมว่าก่อนเกิดเหตุวีดีโอคอลคุยกัน
คุยกันตั้งแต่เช้าเลยไม่ได้วางสายด้วยสามียังเล่าให้ฟังอยู่เลยว่าเนี่ยมันมีการสู้รบกันเกิดขึ้น
แต่ณตอนนั้นเนี่ยเหมือนมันยังไม่ได้มาถึงตรงพื้นที่ที่สามีทำงานอยู่อะค่ะก็เลยยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะต้องหลบจะต้องซ่อนอะไรยังไงไหม
สามีบอกว่าเออเหนื่อยเดี๋ยวไปนอนก่อนเธอก็เลยบอกว่าเออพี่ไปพักเถอะ
หลังจากที่สามีไปนอนหลับพักผ่อนเธอเห็นข่าวเหตุโจมตีก็เลยส่งแชทไปบอกสามีบอกดูแลตัวเองดีๆนะอย่าออกไปไหน
ถูกจับตัวออกไปแล้วก็ถูกรัวยิงใส่จนเสียชีวิตนะคะ
เธอเล่าไปน้ำตาก็คลอเบ้าไปนะคะว่าก่อนหน้านี้สามีก็บ่นอยู่บ่อยว่าเออมาอยู่นี่จริงมันก็ลำบากมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
แต่เวลาวีดีโอคอลคุยกันเนี่ยก็ไม่ได้คอยให้เห็นหรอกว่ากินอยู่ยังไงนอนอยู่แบบไหน
ส่วนใหญ่ก็แค่บ่นให้ฟังเฉยว่าเออมันเหนื่อยแต่ว่าพี่สัญญานะพี่จะทำงานเก็บเงินอยู่ที่นี่ห้าปีจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัว
เธอก็ไม่คิดเลยค่ะไปเมื่อปลายปีหกห้าก็คือประมาณปีเดียวเองอะค่ะ
สามีเธอต้องมาถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ เพื่อนเขาบอกว่าเขากำลังกินข้าวอยู่ในห้องนั่นแหละ เพื่อนน่าจะเรียกเพราะว่าก็ยังไม่ไม่ทราบรายละเอียดเยอะเพราะว่าเขาเขาก็ยังไม่ไอ้นั่นค่ะ ก็เลยยังยังไม่ได้คุยกันแบบเป็นจริงเป็นจังเขาก็บอกว่าเรียก แล้วแกก็กระโดดออกนอกหน้าต่าง เพื่อนก็เรียกแล้ว

โทรโทรหา แล้วก็ส่งข้อความหาแก ก็ถามถาม ว่าเป็นยังไงบ้างปลอดภัยแล้วก็โทรกลับมาหานะอย่างเงี้ย ทางด้านลุงเขยของนายเคนผู้ตายเนี่ยนะคะ ก็บอกเสียดายหลานเขยคนนี้มากนะ เพราะว่าเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีต่อครอบครัวและเพื่อนบ้าน หนักเอาเบาสู้ทุกอย่างเลย นี่เจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เข้าไปอะ ครับ
ขยันยังไงก็โอ้โหอยู่เมืองไทยไม่ไหวแล้วเลยตัดสินใจนะคะกู้เงินเดินทางไปทำงานต่างประเทศเพื่อเก็บเงินกลับมาอยู่กับครอบครัวค่ะ นี่ตอนนี้ญาติๆก็เป็นกังวลอยู่ว่าไม่รู้จะรับร่างของนายสมควรกลับมายังไงนะคะก็อาจจะต้องรอทางการไทยให้ประสานมาหรือเปล่า
นี่ล่าสุดญาติผู้เสียชีวิตโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุนะคะบอกว่าไปด้วยกันนะครับพี่ๆพี่เคนผมจะติดต่อให้คนมารับร่างพี่นะครับกอล์ฟออยมีสติและขอให้ปลอดภัยนะครับน้องกอล์ฟเป็นคนฉลาด
งานไทยเป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ย
จะได้รับความคุ้มครองและสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายกำหนดทันทีเลยนะคะ
เช่นถ้าประสบปัญหาจากภัยสงครามภัยธรรมชาติหรือโรคระบาด

กรณีเสียชีวิตในต่างประเทศจะได้สี่หมื่นบาท
แล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดการศพเท่าที่จ่ายจริงไม่เกินสี่หมื่นบาท
ประสบอันตรายจนพิการสงเคราะห์คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และถ้าทุกพลภาพก็จะได้คนละ สามหมื่น บาท
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าจะมีการเตรียมการยังไงได้บ้าง
เพราะว่าจริงฟังจากที่นายกเศรษฐาบอกไว้

อนุญาตให้เข้าน่านฟ้าได้เมื่อไหร่บินทันทีเลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและทุกครอบครัวจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ